ผมขออนุญาตประท้วงการทำหน้าที่ของท่านประธานครับ

ขณะนี้รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายทั้ง สิบเอ็ด ท่าน

และก็ไม่มีรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่งในสามสิบหกท่าน

ตกลงนี้ท่านไปหารือจะลาออกหรือยุบสภาหรือครับ
เพราะผมจะได้รู้ว่าผมอภิปรายให้ท่านใดฟังครับ
ต้องขออนุญาตท่านประธานได้กรุณากำชับให้รัฐมนตรี
อย่างน้อยมีตัวแทนอยู่สักหนึ่งท่าน
ในห้องประชุมก็น่าจะทำให้การอภิปรายเดินหน้าไปได้ด้วยดีครับ